เวลาเจอกันตีกันไล่ยิงกัน
ก็มักจะบอกว่าไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
วัยรุ่นสองคนนี้ก็เหมือนกันครับคุณผู้ชมครับ

แล้วก็ไปถูกคู่อริไล่ฟัน

ขี่รถหนีไปชนรถชาวบ้านเขาแบบนี้
เหตุเกิดถนนเรียบคลองสามหน้าหมู่บ้านพฤกษาเก้าสิบ
ตำบลลาดสวายอำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานีครับ
เจอมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าคลิกสีน้ำเงินดำฮะ
ทะเบียนวแหวนกไก่สฤษีสามสามสองกรุงเทพมหานคร
ชนด้านหน้าของรถเก่งฮอนด้าสีแดงที่จอดอยู่เมื่อสักครู่
ทะเบียนหนึ่งกไก่ฮนคูกสี่ห้าแปดกรุงเทพมหานครครับ
มีเยาวชนอายุสิบห้าปีสองคนครับถูกยิงได้รับบาดเจ็บ
คนหนึ่งเนี่ยกระสุนเข้าสะโพกขวาหนึ่งนัดสะโพกซ้ายหนึ่งนัด
แล้วก็ขาซ้ายสองนัดโอ้โดนเยอะคนนี้
อีกคนนึงเนี่ยกระสุนเข้าที่ขาซ้ายสองนัดนะครับ
เจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลลำลูกกา
ผู้บาดเจ็บยังพอเล่าได้เล่าบอกว่า
วัยรุ่นที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ยิงพวกเขาเนี่ย
ไม่รู้ว่าเป็นใครไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
ไล่ยิงมาตั้งแต่หมู่บ้านรินทองก็พยายามขี่รถหนีแล้วล่ะ
แต่ก็มาชนกับรถเก๋งที่หน้าหมู่บ้านพฤกษาเก้าสิบ
จากนั้นก็ลุกวิ่งเข้าไปในหมู่บ้านเพื่อขอความช่วยเหลือ
ส่วนผู้ก่อเหตุก็ขี่รถวนกลับไปทางลำลูกกา
ตำรวจเก็บหลักฐานแล้วก็สอบปากคำคนขับรถเก่งนะครับ

เพื่อสืบสวนหาตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีครับ